เพราะว่าเปิดประเทศแล้วก็ต้องเปิดแมสด้วยนะคะ
เล็กน้อยค่ะแต่ว่ามาตรการหลังจากนี้ไป
เรายังคงจะต้องกาดไม่ตกเช่นเดียวเช่นเดิมนะคะ

สภาพอากาศเป็นยังไงพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะคะ
ดูที่เรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
หลายคนหลายคนบอกว่าทำไมถอดแมสทาปากสีแดงมาขนาดนี้
นะคะกลัวไม่มีแรงรำต้อนรับนักท่องเที่ยวก็เลยขออนุญาตเปิดแมสหนึ่งวันนะคะ
พูดถึงเรื่องของอากาศต่อค่ะวันนี้นะคะตรวจสอบพบเจอกับกลุ่มเมฆเล็ก
ที่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยลักษณะแบบนี้
อาจจะทำให้เกิดฝนเล็กน้อยในช่วงเช้านะคะ
แล้วฝนมาจากไหนล่ะฝนมาจากลมหนาวค่ะ
ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทย
และบวกกับความชื้นที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอยู่แล้ว
เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศร้อนชื้นนะคะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้เกิดฝนตกลงมาเน้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพูดแบบนี้แล้วนะคะเอาลมหนาวเขาอยู่ไหน
เห็นไหมคะสีฟ้าตอนบนตรงนู้นนะคะ
เขาพัดลงมาเรื่อยและจะเห็นเส้นไอโซบาที่เป็นเส้นโค้งไปโค้งมา
พัดลงมาที่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยรวมถึงภาคอีสานตอนบนเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากนี้ไปหนาวขึ้นแต่ก็จะมีฝนสลับมาด้วยประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ
ลักษณะอากาศค่อนข้างเปลี่ยนช่วงนี้ค่ะ
ตรวจสอบเรื่องของฝนวันนี้นะคะตามช่วงเวลาช่วงเช้าค่ะประมาณเก้าโมง
เห็นฝนที่จังหวัดพิษณุโลกภาคเหนือตอนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะคะ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะมากันเต็มประเทศเลยค่ะเห็นไหมคะ
ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ทั้งหมดเลย
เน้นที่ภาคใต้เลยค่ะวันนี้ฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำช่วงค่ำนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะเตือนกันนิดนึงนะคะภาคใต้ระมัดระวัง
น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ
ไปเที่ยวได้นะคะวันนี้ค่ะภาคตะวันออกนะคะ
โดยเฉพาะทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นไม่เกินหนึ่งเมตรนะคะ
แต่ว่าอันดามันสูงหน่อยนะคะหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ฝนมาแล้วแล้วพื้นที่น้ำท่วมล่ะเอาตรวจสอบกันต่อนะคะ
ยังคงมีบางพื้นที่น้ำท่วมขังแต่เขาบอกว่าที่นครราชศรีมา
น้ำค่อยค่อยลดลงค่ะที่วัดชุมพวงโคสิตาราม
แม้ว่าระดับน้ำยังไม่แห้งแต่ว่าก็ลดลงเรื่อยนะคะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมประมาณสิบเซนติเมตรเท่านั้น
และช่วงนี้กระถิ่นมาค่ะถามว่า พุทธศาสนิกชนยอมไหม
ไม่ยอมค่ะถือเครื่องกระถิ่นไปทอดกระถิ่นสามัคคี
เป็นชาวบ้านตลาดชุมพวงค่ะพร้อมใจกันหิ้วข้าวหิ้วของ
ไปทอดกระถิ่นฝากกระแสน้ำไปถวายองค์กระถิ่นที่วัด
ก็ทุลักทุเลนิดหน่อยนะคะแต่ว่าอยากได้บุญกันนะคะ
จะให้ทำยังไงล่ะคะเชื่อว่าหลายวัดสภาพก็จะเป็นแบบนี้กันนะคะ
ส่วนเรื่องของอากาศหนาวไปค่ะไปเที่ยวแล้วไปดูอากาศหนาวที่อุทยานแห่งชาติ
ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
เห็นทะเลหมอกด้านหลังไหมคะปุ๋ยนุ่มนั่นคือก้อนเมฆค่ะ
เหนือตัวอำเภอนครไทยค่ะดูค่อนข้างสวยงามนะคะ
ไม่ใช่ภาพกราฟิกแต่อย่างใดเป็นเมฆจริงๆค่ะ หลายพื้นที่เป็นยังไงบอกกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะเนี่ยค่ะทะเลหมอกอยากไปเที่ยวแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะได้จองตัวเครื่องบินไปนะคะเอาคุณผู้ชมครับ
เปิดประเทศแล้วเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านที่ดีกันหน่อยนะคะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะรวมถึงการเปิดประเทศครั้งนี้
จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะคะ
ตอนนี้ดิฉันขออนุญาตซ้อมก่อนนะคะ
รำกลองยาวค่ะโอ้ยไฟแรกลงแล้วค่ะ
ฮัลโหลเวลคอมทูไทยแลนด์